เอามาต่อกันที่พระเอกหน้าหล่อกันบ้างดีกว่านะครับ
เอ็มค่ะหลายคนคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะคะ
พักหลังมาเนี่ยห่างหายไปจากหน้าจออยู่เหมือนกันนะ
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะไปซุ่มถ่ายละครอะไรที่ไหนหรือเปล่า
หรือว่าจะย้ายคงย้ายค่ายไปกับเขาหรือเปล่านะคะ
บิ๊กเอ็มบอกเลยนะคะพี่แจ๊กกะรีนของเราไปเจอมาไปสัมภาษณ์หน่อย
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยงานยุ่งนิดนึงพี่ครับมีคิวถ่ายละครแน่น ๆ เลย
รวมไปถึงแพลนวันเกิดกำลังจะอายุครบ สามสิบ ปี
ก็เดือนหน้าก็มกราปีหน้าพอดีอะ
บิ๊กเอ็มเขาบอกว่ายังไม่มีแพลนจะไปฉลองที่ไหนค่ะ
แต่ก็ลึกในใจแอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะ
ว่าแฟนคลับเนี่ยน่าจะมาเตอร์ไพรส์เขาที่กองละครด้วยค่ะ

แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นอีเวนต์ต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยนะครับ
ถึงไม่ค่อยได้เจอพี่แจ๊คไงก็ไม่ค่อยมีอีเวนต์ในเมืองนั้น

ปีใหม่พักครับผมคือคือขอพักไปเลยเพราะว่าเราทำงานมาเยอะแล้วคงจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนคงจะปีนี้คงจะอยู่ที่กรุงเทพตอนนี้ก็ยังโสดครับผม ทำงานตลอดไหมคะ

อืม ก็ต้องรอติดตามผลงานเขาต่อไปนะ นี่แหละคุณ
ทำงานเจ็ดวันขนาดนี้เห็งปังอย่างแน่นอน
เดี๋ยวช่วงปีหน้าเนี่ยวันเกิดเขาสามสิบเมื่อไหร่
เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันว่าแฟนคลับจะมาแน่นกองละครหรือเปล่าค่ะ
สาวๆใจชื้นได้เลยเพราะว่ายืนยันว่าปีนี้ปีหน้าก็ยังโสดอยู่นะ